ลงใต้ไปที่ปัตตานีครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์ความไม่สงบเจ้าหน้าที่ปิดล้อมบ้านพักหลังหนึ่ง
หลังจากได้เบาะแสบอกว่ามีกลุ่มคนร้ายนะครับเข้ามาในพื้นที่

ก็เลยประสานผู้นำท้องถิ่นนะครับ
เข้าไปเจรจาให้มอบตัว

บ้านในฐานะผู้ใหญ่บ้านผมขอ พูดว่า
ถ้ามีคนอยู่ข้างในบ้านออกมา
ถ้าเวลาจะออกมาให้ยกมือขึ้น
แล้วก็ตะโกนเสียงว่าออกมาแล้ว
เราให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ตอนที่นะครับ

ผู้นำท้องถิ่นก็พยายามเจรจาให้คนในบ้าน
ออกมาจากบ้านนะครับขณะที่นะครับ

ปิดล้อมบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง หมู่หก
บ้านเกาะหม้อแกงตะบนท่ากำชำ

แล้วก็มีเบาะแสจากชาวบ้านในพื้นที่
ระบุว่ามีคนพบบุคคลต้องสงสัยสองคน

ระหว่างนั้นคุณผู้ชมคนในคนในบ้านไหวตัวฮะ
ไหวตัวกระโดดออกจากหน้าต่างแล้วยิงใส่เจ้าหน้าที่ครับ

คือที่คนร้ายพยายามยิงนี่ก็คือเขาจะเปิดทางหนี
แล้วก็ตั้งใจจะหนีเข้าสวนยางพารานะครับ
หลังจากเสียงปืนสงบลงพบร่างของนายแวร์อูเซงดือราเฮง
อายุสามสิบสามปีถูกยิงเสียชีวิต
ในแวร์อูเซงนี่มีหมายจับคดีความมั่นคงสี่หมายจับด้วยกันนะครับ
คนนี้ฮะเจ้าหน้าที่ยังกดดันนะครับให้คนในบ้านออกมาต่อไปนะครับ
เจ้าของบ้านแล้วก็ครอบครัวยอมวิ่งออกมาครับยอมวิ่งออกมานะครับ
แล้วบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อสองวันก่อนครับมีชายแปลกหน้าสองคนมาขออยู่ด้วย
ด้วยความกลัวก็ไม่ได้ถามอะไรไปจากนั้นเจ้าหน้าที่ตัดสินใจจู่โจมครับ
จู่โจมเข้าตรวจค้นในบ้านพบว่าพื้นบ้านเนี่ยมีประตู
ประตูที่ดัดแปลงเป็นห้องลับคุณผู้ชมมันเปิดออกได้
เปิดออกได้แล้วไปเจอคนร้ายซ่อนตัวอยู่มีการยิงตอบโต้กันด้วยนะ
ยิงกันอยู่โอ้โหไม่ใช่น้อยประมาณหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตทราบชื่อคือนายรอกิสิเดะนะครับ
อายุสามสิบสองปีเจ้าหน้าที่ยึดปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกและกระสุนอีกหนึ่งกล่องนะครับ
พบว่าคนนี้มีหมายจับสามหมายจับด้วยกัน
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายนะครับที่เสียชีวิตสองศพแฝงตัวเข้ามาหวังจะก่อเหตุในพื้นที่นี่แหละ
เจ้าหน้าที่นะครับสั่งการให้มีการกระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีกลุ่มคนร้ายนะครับหลบซ่อนอยู่ในบ้านของแนวร่วมในพื้นที่อีกครับ
นี่คือสถานการณ์จากจังหวัดปัตตานีครับ ค่ะ